เมื่อวานนี้ที่นนทบุรีนะฮะตำรวจเนี่ยไล่จับกลุ่มรถคันหนึ่งเพราะว่าสืบทราบมาว่าจะขนยาเสพติดมาส่งให้กับลูกค้านะครับสุดท้ายรถคันนี้หนีนะฮะหนีก็ชนทั้งรถตำรวจชนทั้งรถชาวบ้านนะครับแล้วผู้ต้องหาสองคนก็ทิ้งรถไปนะฮะเดี๋ยวดูวงจรปิดนะครับวงจรปิดของรถคันนี้เนี่ย ดค่ะูนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงค่ำๆนะครับ กระบะเชฟโรเลต
เทานะครับมีมอเตอร์ไซค์อยู่ท้ายกระบะด้วยบรรทุกจักรยานยนต์มาคันหนึ่งนะฮะที่ท้ายกระบะนะครับ คันนี้นะครับแล้วก็จะเอายาเสพติดไปส่งให้กับลูกค้าแต่ไหวตัวทันนี่ฮะ
ถอยชนรถตำรวจนะครับแล้วก็พุ่งไปนะครับ พุ่งเข้า ชนรถตำรวจนะครับสภ.ช่วยนี้ไว้ได้ลงมา บางบัวทองนะฮะ
แต่ไปไม่ได้นะครับถอยหลังไปชนกระบะชนรถเก๋งชนจักรยานยนต์ชาวบ้านอีก
คันถูกชนในซอยลำโพห้าสิบเอ็ดนะครับตำบลลำโพอำเภอบางบัวทองจังหวัดนทบุรี
สุดท้ายคนร้ายเนี่ยถอยรถหนีไปสี่ร้อยเมตรได้จอดรถทิ้งเอาไว้ แล้วพากันหนีไปนะครับวิ่งหนีหายไปท่ามกลางความมืด
แถวนั้นมีทุ่งนา นะครับ ก็หนี หายไปนี่ฮะช่วงเวลาเกิดเหตุนะครับ รถคนร้ายนะครับ ถอยเข้า ถอย ออกพุ่ง ชนรถตำรวจรถชาวบ้านโดนไปหลายคันนะครับ คนร้ายหนีไปได้นะครับ นี่ฮะ อ๋อ ย้อนกลับ ไปชน คนอ๋อ อ๋อถอยลำยาว ข้างในเลยใช่ไหมฮะ จะได้วิ่งตามผมไม่อยู่

แล้วขยายผลเนี่ยจนรู้ว่าซื้อยาบ้ามาจากผู้ชายคนนึง
ที่เขาจะขับรถกระบะเนี่ยเอายาเสพติดมาส่ง
ก็เลยไปดักซุ่มรออยู่แต่ว่าเมื่อคืนนี้คนร้ายไหวตัวทัน
ทำไมถึงมีจักรยานยนต์คันนี้ด้วย เดี๋ยวบอก
เพราะว่าตำรวจเขาตามเจอเจ้าของรถละรถกระบะคันนี้นะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปดูเหตุการณ์ในซอยลำโพห้าสิบเอ็ด
ปากซอยยังมีรถกระบะของตำรวจที่ถูกชนเนี่ยจอดอยู่เลยนะฮะ
ตอนที่คนร้ายหนีนะครับ เข้าไปในซอยสักสองร้อยห้าสิบเมตร
นี่คือกระบะนะฮะ
ที่ตำรวจไปดักจับคนร้ายแล้วถูกชนอะ ถัดไปอีกสักสองร้อยห้าสิบเมตร
มีรถเก๋งอีกคันหนึ่งสภาพพังยับเยินเหมือนกันนะฮะ
คันนี้ครับค่ะตอนที่คนร้ายหนีเนี่ยโอ้โห
พุ่งชนพุ่งข้างหน้าถอยข้างหลังเนี่ยฮะ
ชนรถชาวบ้านเยอะแยะไปหมดนะครับเจ้าของรถคันนี้เนี่ยบอกกับเรานะครับ
บอกว่าตอนเกิดเหตุเขานั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม นะ
มองออกไปทางปากซอยเห็นรถจอดอยู่ริมถนนหลายคันแบบจอดแบบผิดปกติ
แล้วเห็นรถตำรวจวิ่งมาในซอยแล้วกระบะคันนี้ก็นั่นแหละฮะ

น่ากลัวนะเมื่อวานน่ากลัวมากเลย คุณน้าหนียังไง เนี่ยนั่งเห็นเห็นมันเร่งออกมาแล้วปุ๊บ
ชนตุ้มแล้วเราก็กลัวกลัวมันเสียหลักเข้ามาหาเราใช่ไหมเราต้องวิ่งเข้านี่ก่อนเลย
วิ่งมาหมอบตรงนั้นรถผมอยู่ตรงนี้อีกคันนึงไงพอหมอบแล้วก็ถอยมันวิ่งมาเลนนี้นึกแล้ว
คันนู้นต้องโดนแน่ตับไปนู่นเลยก็เด็นไปนู่นเลยอะ
ตำรวจเขาก็ไล่มาไล่มาพอพอมันชนแล้วมันก็เข้าเกียร์เดินหน้า
แล้วก็พุ่งชนรถตำรวจอีกทีนึงไงคันที่จอดอยู่นั่นน่ะ
ก็ยังรออยู่เพราะว่ารถรถเลยคนร้ายจะมีประกันหรือเปล่า ดูดูแล้วคนร้ายมีประกันไหมไง อืม
ยังไม่รู้จะทำไงเหมือนกันเลย ทีนี้รอบรอบพื้นที่ในซอยแถวเนี้ยครับ
ทุกผู้ชมครับเป็นทั้งป่ากกแล้วก็ป่ากระถิ่นนะครับ
ตรงนี้ฮะที่คุณเขมิกาผู้สื่อข่าวของเราไปตรวจสอบดูนะครับถ้าเลยจากป่ากกป่ากระถินไปเป็นทุ่งนาแล้ว
นะฮะเพราะฉะนั้นคนร้ายที่วิ่งหลบหนีไปเนี่ยก็หนีลงทุ่งนาแล้วก็หนีหายไปเลยนะฮะ
ตำรวจก็พยายามไปตามหาแล้วนะครับแต่เมื่อคืนนี้ไม่เจอนะครับ
ก็ไล่ตรวจสอบจากรถกระบะที่คนร้ายใช้ขับมาเพื่อจะไปส่งยาเสพติดนี่ฮะ
ด้านหลังเนี่ยเป็นอย่างนี้ไม่รู้ไปไหนแล้วนะฮะ คือตอนนี้รถคันที่คนร้ายขับมาตำรวจเอาไปจอดไว้ที่สภบางบัวทองนะครับ
สายตรวจก็ตรวจสอบอ่าทางสายตำรวจเนี่ยเขาก็สืบทราบว่ารถคันนี้เนี่ย
มีผู้หญิงมีชื่อเป็นเจ้าของรถค่ะนะครับตามตัวเจอแล้วนะ
ชื่อโบอายุยี่สิบสองเรียกมาสอบปากคำแล้วนี่ชนจนพังหมดเลยนะฮะ
หญิงสาวที่มีชื่อเป็นเจ้าของรถบอกว่ารถคันนี้เป็นชื่อของเธอออกมาได้ไม่ถึงปี
ซื้อมาเพื่อนี่ฮะผู้หญิงคนนี้นะฮะมาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ
ซื้อมาเพื่อเอาไว้ใช้บรรทุกเวลาซื้อขายจักรยานยนต์มือสอง โดยแฟนหนุ่มของเธอเนี่ย
ทำธุรกิจซื้อขายรถจักรยานยนต์มือสอง ก่อนเกิดเหตุแฟนขับรถคันนี้ไปตลาดไปซื้อของ
นะก็ไปกับแฟนนี่แหละแล้วแฟนก็มาส่งเธอที่บ้าน
หลังจากนั้นทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้ แฟนนุ่มของเธอก็ขับรถออกไป
โดยมีจักรยานยนต์เนี่ยอยู่ข้างหลังคันหนึ่งนี่ฮะที่เขาทำอาชีพเนี้ย
ซื้อขายรถจักรยานยนต์มือสองถามแฟนจะไปไหนแฟนบอกอ๋อเดี๋ยวไป
ไปส่งเพื่อนหน่อยแล้วก็ขับรถออกไปมารู้อีกทีก็อ้าวเนี่ยฮะ
มาก่อเหตุนี้นะครับเธอบอกว่าตัวเธอเนี่ยขับรถไม่เป็นหรอก
อืม ออกรถมาเนี่ยก็คือให้แฟนใช้ในการทำธุรกิจ
แฟนก็ใช้รถคันนี้ตลอดนะครับหลังจากเกิดเหตุเธอบอกเธอโทรไปหาแฟนหนุ่มแล้ว

แต่ตำรวจก็ต้องขยายผลต่อแล้วฮะ
นะว่าจะรู้กันหรือไม่อย่างไรนะครับ
แต่ว่าคนก่อเหตุที่ขับรถไปเนี่ยรู้แล้วชื่อนายนัทธพงศ์จันทวงศ์อายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
ถูกแจ้งข้อหาเรื่องของยาเสพติดเอาไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องของการครอบครองการซื้อขายนะฮะ
ส่วนอีกห้าคนที่ถูกจับกลุ่มไปก่อนหน้านี้แล้วขยายผลเนี่ย
ตอนนี้ก็ได้ตัวเรียบร้อยแจ้งข้อหาเรียบร้อย
นี่คือนายนัทธพงศ์นะฮะคนที่ขับรถมาเมื่อวานนี้จะมาส่งยาเสพติด
ส่วนนี้คือวัยรุ่นบางคนก็ไม่วัยรุ่นแล้วสามสิบแล้ว ใช่ค่ะ
คนที่จับได้ก่อนหน้านี้เสพยาเสพติดนะฮะ
แล้วเขาก็ขยายผล ว่ารับมาจากนายนัทพงศ์
พอกำลังจะมาจับกลุ่มตัวนายนัทพงศ์ก็หลบหนีไป นี่นะฮะ